หลังจากจบเกมเมื่อวานนี้กับศึกฟุตบอลอาเซียนครับนะครับ
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยตอนนี้ก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

ซึ่งศูนย์หน้าดาวรุ่งอย่างสุขชัยใจเด็ดนะครับ
ก็ออกมาเปิดเผยถึงฟอร์มของตัวเองด้วย
ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาแล้วนะครับสำหรับทัพนักฟุตบอลทีมชาติไทยในรายการอาเซียนคลับนะฮะ
เมื่อวานนี้เจอกับฟิลิปปินส์เจ้าบ้านนะครับ
แล้วก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ไปถามคนนี้ครับสุภาชัยใจเด็ดกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ได้โอกาสเป็นตัวจริงด้วย
ก็คือเป็นคนทำประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
ก็ถือว่าเป็นประตูที่สองของเขาในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
เขาก็ออกมาบอกว่าเกมนี้เนี่ย
ตัวเขาเองนั้นใจจริงตั้งใจอยากจะได้ให้ได้สามคะแนนนะครับ
แต่สุดท้ายพลาดท่าโดนฟิลิปปินส์นั้นตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็จบเกมด้วยสกอร์นี้
ซึ่งก็ออกมาบอกว่าฟอร์มของตัวเองนั้นยังไม่ดีพอนะครับรู้สึกกดดันด้วย
แล้วก็มีหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุงแล้วก็พยายามทำให้ดีขึ้นนะครับ
รวมไปถึงเจ้าตัวก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะปรับตัวเพื่อให้เข้ากับรุ่นพี่ให้ได้ดีกว่านี้ด้วยเช่นกันครับ
สำหรับทีมชาติไทยนะครับก็จะกลับมาแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ในการรับการมาเยือนของทีมชาติสิงคโปร์นะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ในเวลา สิบเก้านาฬิกา
เนื่องจากประตูได้เสียดีกว่าถึงเจ็ดลูกส่วนสิงคโปร์อยู่อันดับที่สามมีหกคะแนน
สถานการณ์ก็คือตอนนี้เนี่ยไทยโอกาสที่จะเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มดีกว่าทีมอื่นทั้งหมดนะครับ
ถ้าเกมสุดท้ายชนะสิงคโปร์ก็เข้ารอบไปที่หนึ่งร้อย
แต่ถ้าเกิดว่าออกเสมอเนี่ยก็ยังเข้ารอบต่อไปอยู่ดี
แต่ว่าโอกาสที่จะหลุดเป็นที่สองของกลุ่มก็มีเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าฟิลิปปินส์ที่เจอกับอินโดนีเซียนั้นฟิลิปปินส์เป็นฝ่ายชนะนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเกมนัดสุดท้ายเกิดพลาดท่าแพ้ขึ้นมาก็ต้องไปลุ้นให้อีกคู่
ก็คือฟิลิปปินส์ที่เจอกับอินโดนีเซียนั้นให้ฟิลิปปินส์แพ้อินโดนีเซียด้วยนะครับ
นั่นคือสถานการณ์ของกลุ่มนี้ฮะ
ส่วนฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลลีกครับ
เมืองทองยูไนเต็ดนะครับจัดงานแถลงข่าวเปิดตัว
โค้ชเบ๊ไพโรธบวรวัฒนดิหลกนะครับ
ก็เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าภูมิสอนคนใหม่ด้วยสัญญาหนึ่งปี

ซึ่งนายรณฤทธิซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
ที่พร้อมจะพาทีมประสบความสำเร็จ
ที่ผ่านมานะครับจะไม่เคยคุมทีมหัวตารางมาก่อน
แต่ก็มั่นใจในศักยภาพของกุญสือรายนี้นะครับ
เพราะว่าเคยผ่านความกดดันที่สุดในชีวิตมาแล้ว
ส่วนการเสริมทัพนะครับก็จะมีการปรึกษากับบอร์ดบริหาร
แล้วก็มั่นใจว่าผู้เล่นที่มีอยู่นั้นก็ศักยภาพพอที่จะทำทีมกลับไปสู่ตำแหน่งแชมป์ให้ได้ในฤดูกาลหน้านะครับ
กลางทีมชาติมาซิโรเนียนะครับที่กลับมาร่วมทีมเมืองทองอีกครั้ง
โดยนายรณฤทธิ์นะครับเปิดเผยว่าการเซ็นสัญญาในครั้งนี้นะฮะ
เรียกได้ว่าใจรักเมืองทองจริงๆนะครับเพราะว่าเคยอยู่กับทีมมาใน ช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพัน
แล้วก็อยู่ในชุดแชมป์ไทยลีกสองพันสิบสองที่เป็นแชมป์ไร้ภายอีกด้วยครับ